คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราต้องเข้มข้นกันหน่อยนะครับ
เรื่องของการติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหว
ของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
และการดูแลความสงบเรียบร้อย
ของทางคอสชและรัฐบาลนะครับ
ดังนั้นเช้าแบบนี้เราจะไปดูบรรยากาศกันเลยนะฮะ

หลังจากที่กลุ่มคนอยากเลือกตั้งเมื่อวาน
ศัยอยู่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นัดกันอีกครั้งในการที่จะเคลื่อนขบวนไปสู่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ

ดังนั้นตอนนี้หกนาฬิกาสองนาที

บรรยากาศที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นอย่างไร
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรารอรายงานให้ทราบนะครับ

รายงานสดมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
เชิญครับคุณสิริวัลฮะ ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะก็มาเกาะติดบรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งค่ะเช้านี้นะคะที่ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตั้งแต่เช้าค่ะซึ่งฟ้าก็เริ่มสางแล้วนะคะหลายคนก็เริ่มที่จะเตรียมความพร้อมในการเตรียมตัวเพื่อที่จะฟังแกนนำนะคะแจ้งนัดหมายอีกทีในการเคลื่อนขบวนค่ะไปดูบรรยากาศสดๆตอนนี้นะคะจะเห็นว่าด้านหลัง
ก็มีประชาชนที่เข้ามาปักหลักครั้งคืนในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อคืนนี้นะคะ
ก็ทยอยที่จะตื่นแล้วก็เตรียมความพร้อม

ก่อนที่แก่นนำนะคะจะนัดหมายชี้แจง
กำหนดเวลาเดินทางออกจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในเช้าวันนี้ค่ะ
ซึ่งหลายคนนะคะก็มีสีหน้าที่สดใสค่ะ
แล้วก็บางส่วนนะคะก็เดินทางมาร่วมสมทบในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ
ขณะที่เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมานะคะก็มีแก่นำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะคะ
ก็ได้เดินทางไปยื่นคำร้องที่สารปกครอง
เพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว
กลุ่มผู้ชุมนุมคนอยากเลือกตั้งในการเดินเท้าไปทำเนียบรัฐบาลนะคะ
ซึ่งก็ขอให้สารคุ้มครองไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหาร
และเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงขัดขวางตั้งแต่เวลาหกนาฬิกา
ถึงเวลาสิบแปดนาฬิกาของวันนี้นะคะ
ซึ่งก็มีรายงานแจ้งมาว่ามีทางศาลนะคะก็ได้แจ้งมาเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมานะคะเมื่อเที่ยงคืนค่ะว่าจะไม่มีการคุ้มครองในครั้งนี้ค่ะ
ซึ่ง เมื่อสักครู่นี้นะคะจากการสอบถามกับทางแก่นำอย่างรังสิมันโรมนะคะก็ได้ชี้แจงแล้วก็พูดคุยถึงรายละเอียดนั้นนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยแล้วก็ฟังทางรังสิมันโรมอีกทีนะคะว่ากำหนดการในการเดินทางไปทำเนียบรัฐบาลในเช้าวันนี้เนี่ยยังจะเป็นกำหนดการเดิมอยู่หรือเปล่าคะ
รมคะเห็นว่าเมื่อคืนเนี่ยค่ะทางศาลได้มีการแจ้งมาว่าจะไม่มีการคุ้มครองชั่วคราวตรงนี้ค่ะเรามีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
คิดว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับการไม่คุ้มครองชั่วคราวนะครับไม่ได้หมายความว่าการชุมนุมตรงนี้เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับการไม่คุ้มครองชั่วคราวก็เป็นแต่เพียงมาตรการมาตรการหนึ่งนะครับที่ที่เราไม่ได้รับเท่านั้นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรายังคงมีแผนที่จะเดินไปทำเนียบนะครับและเราคงใช้วิธีการเจรจากับทาง
ทางเจ้าหน้าที่เป็นหลักนะครับ คือกำหนดการในการเดินทางในวันนี้เนี่ยก็คือคือเมื่อช่วงคืนเนี่ยค่ะก็มีการแจ้งมาหลายเวลาเหมือนกันอย่างอย่างเวลาแรกก็คือเวลาเจ็ดนาฬิกาแล้วก็แจ้งใหม่ที่เป็นเวลาเก้านาฬิกาคืออยากให้โรมกำหนดคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งค่ะว่ากำหนดการที่จะพร้อมจริงๆในการเดินเดินเท้าออกไปข้างนอกมหาวิทยาลัยนี้คือจะเป็นเวลาประมาณเท่าไหร่

ก็เริ่มเตรียมตัวแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนที่ไม่ได้พักค้างคืนนะครับ
เขาสามารถเข้ามาร่วมได้นะครับเพื่อให้เขาทราบว่าเวลาช่วงประมาณไหนที่เขาควรจะถึงมาถึงที่นี่นะครับ
แต่ว่าเวลาที่เราจะเดินจริงๆนะครับจะอยู่ในช่วงเวลาประมาณแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเก้านาฬิกาจะอยู่ในช่วงเวลาประมาณนี้นะครับในการเดินนะครับ
แต่ยืนยันว่าวันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือจะมีคำสั่งหรือว่าจะมีการเข้ามาเจรจาของฝ่ายตำรวจหรือว่าฝ่ายความมั่นคงทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็จะ เดินตามวัตถุประสงค์ที่ได้มีการวางไว้ก่อนหน้านี้
ที่ผ่านมาเรามีการเจรจากับเจ้าหน้าที่ตำรวจตลอดนะครับถึงจุดยืนของผู้ชุมนุมนะครับแล้วก็เราพยายามนะครับที่จะหาหนทางอย่างสันตินะครับที่จะไม่ให้เกิดความรุนแรงใดๆนะครับกับทุกๆฝ่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าดูจากศักยภาพของพวกเราก็คงไม่แน่จะมีศักยภาพในการสร้างความรุนแรงใดๆนะฮะก็ก็คิดว่าจริงๆวันนี้ผมไม่คิดว่าจะมีความรุนแรง